นครศรีธรรมราชเขามีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่
ติดต่อกันมาหลายปีแล้วครับ

ยิ่งใหญ่มากคุณติดใจอะไรที่นครศรีคะ
แล้วสิ่งที่ผมขอนั้นได้ด้วย
เดี๋ยวมีโอกาสจะลงกลับไปที่นครศรีเพื่อไปแก้บนนะครับ
แต่ก่อนอื่นไปที่นี่กันก่อนฮะ
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

ผมไปคราวก่อนผมก็แวะไปที่นี่นี่แหละ
คุณผู้ชมฮะสาธุชนเขาหลั่งไหลกันมาร่วมพิธีกันที่นี่
โอ้โหเนื่องในวันมาคบูชาไง
เขามีการแห่ผ้าขึ้นพระธาตุนครศรีธรรมราช

แล้วงานนี้เขาจัดติดต่อกันมาเป็นร้อยปี
สำหรับพิธีแห่ผ้าขึ้นพระธาตุเนี่ยนะฮะ
มีมาตั้งแต่โบราณและถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ที่มีการประกอบพิธีในวันมาคบูชาในลักษณะแบบนี้
ประชาชนเขาก็ทยอยนำผ้านำผ้าพระบทสีเหลืองขึ้นทูลเหนือศีรษะ
แล้วเดินทักษินาวัดรอบเขตพุทธาวาสองค์พระบรมธาตุเจดีนครศรีธรรมราช
ก่อนที่จะนำผ้าไปถวายให้กับพุทธบูชาองค์พระบรมธาตุ
โดยการนำไปห่มเจดีที่บริเวณที่อยู่ภายในเขตพุทธาวาส
ในพื้นที่บริเวณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอ่านแบบเต็มแบบนี้ไปเลยคุณผู้ชม
สำหรับการแห่ผ้าขึ้นพระธาตุเมืองนครเนี่ยเนื่องในวันมาคบูชานะ
เขาจัดสืบทอดกันมาเป็นปีที่ ปีที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ปีแล้วนะ
ปีไปแล้วนะสักพักต้องถึงพันแน่
เอาล่ะก่อนอื่นนะฮะเขาบอกว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
เขาบอกมีเมืองบริวารมากถึงสิบสองเมืองนะหรือที่เรียกกันว่าเมืองสิบสองนักสัตว์นั่นเองนะครับ
มันมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาเยอะแยะมากมายที่นครศรีนะฮะ
ถ้าเกิดว่าใครไปนครศรีเนาะมีโอกาสไปเที่ยวเนี่ยแนะนำให้ไปสักการะที่วัดแห่งนี้ก่อน
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโด่งดังเรื่องจตุคามรามเทพ
ไปที่นี่อย่าลืมนะไปหามังคุดคัดด้วย